เรามาพูดถึงเรื่องของมาตรการคลายล็อกกันบ้างนะครับ
เพราะว่าจะเป็นมาตรการคลายล็อกในเฟสที่สองแล้ว
อย่างที่บอกไปไทม์ไลน์ของสบคสัปดาห์นี้

แล้วก็พิจารณาว่าเฟสที่หนึ่งที่คลายล็อกไปเนี่ย

ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องคนปีนรั้วขึ้นไปฆ่าตัวตาย
ต้องระวังนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้

ยังมีคนที่คิดว่าเขาไม่อยากต่อสู้ชีวิต
โดยเฉพาะอยากจะฝากไปเรื่องการเยียวยาประกันสังคมครับ
ล่าสุดเนี่ยกระทรวงการคลังเขาก็ชี้แจงของเขา
จบเลยว่า สิบสี่ ล้านได้หมด สิบเอ็ด ล้านกว่าโอนแล้ว

ตัวเลขของผู้ทำประกันประกันสังคม
แต่ว่าเรื่องที่สำคัญกว่าก็คือว่า
เพราะ หลายคนเกือบสามแสนคนติดเงื่อนไขว่า
นายจ้างยังไม่ไปเซ็น
ใบรับรองว่ากิจการของตัวเองเนี่ย
ติดแล้วก็ถูกกระทบ
เมื่อไปเซ็นรับไม่รับรองก็โอนเงินไม่ได้
นี่แหละเรื่องใหญ่นี่ผ่านมาเดือนกว่าแล้วนะครับ
ที่ทำมาหากินกันไม่ได้
แล้วเขาจะต้องทนไปอีกนานแค่ไหน
สถานการณ์บ้านเราขณะนี้มีเรื่องให้ห่วงอยู่สองห่วงครับ
หนึ่ง ห่วงว่าคนไม่มีจะกิน
เพราะไปทำมาหากินไม่ได้ร้านที่เปิดก็ถูกปิด
ลูกจ้างที่ทำงานอยู่ก็ไม่ได้ทำงานไม่มีเงิน
ผ่านมาเดือนกว่าเงินที่เก็บที่พอมีบ้างก็ค่อยหมด
และไม่กำลังไม่มีอะไรจะกิน
สองเราห่วงว่า ไวรัส โควิด สิบเก้า มันอาจจะกลับมาระบาดใหม่
อาจจะกลับมาใหม่วันนี้ถึงจะตัวเลขเห็นตัวเลขแค่สองคน
แต่ดูประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศที่ประมาทและกาดตก
ก็กลับมาใหม่ ฉะนั้น สบครัฐบาลก็ห่วงสองเรื่อง
ห่วงคนไม่ไม่มีรายได้ สอง ห่วงโรคระบาดว่าจะกลับไวรัสจะกลับมาใหม่
สุดท้ายขึ้นมา ก็ละล้าละลังว่าจะคลายล็อกแบบไหนยังไง
แล้วสุดท้ายจริงๆก็คือว่าคลายล็อกแบบพบกันครึ่งทางครับ
คือคลายล็อกให้เปิดกิจการ

การจะได้มีรายได้จะได้จ้างงานจ้างคนลูกจ้างจะมีรายได้จะกลับมาทำมาหากินกันได้
แต่ คลายล็อกแบบมีมาตรการ
มาตรการที่กำหนดไว้เนี่ยมีรายละเอียดเยอะว่าห้างสรรพสินค้าควรจะต้องทำยังไง
ร้านเสริมสวยจะต้องทำยังไงร้านตัดผมควรจะต้องทำยังไงร้านอาหารควรจะต้องทำยังไง
เป็นคู่มือเลยครับ ทำออกมาละเอียดยิบเป็นคู่มือเลย เพื่อไม่อยากให้กลับมาใหม่ที่คุณหมอ
ทวีสินบอกเมื่อสักครู่ไง ว่าดูตัวอย่างเกาหลีใต้ หายไปแล้วปรากฏว่ามีคนหนึ่งคนเป็นตัวการเข้าไปใน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าช่วงนี้ เป็นช่วงพูดง่ายๆว่า กำลังดูความประพฤติกันอยู่
ถ้าผู้ประกอบการปฏิบัติตนตามมาตรการที่ขอร้องว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
ผู้ใช้บริการก็ปฏิบัติตามที่เจ้าของร้านบอกไม่มีปัญหา
การปลดล็อก คลายล็อกเฟสสองเฟสสามกำลังจะตามมาแน่
แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม คลายล็อกแล้วกาดตก
เจ้าของประกอบการ ไม่ได้เข้มงวดให้ลูกค้าปฏิบัติตาม
ลูกค้าก็ไม่ปฏิบัติตามตามที่เจ้าของประกอบการบอก
แล้วก็จะกลับมาติดเชื้อใหม่
อันนี้แหละที่นายกบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นก็ปิดต่อ
พูดง่ายๆว่าตอนนี้กำลังดูความประพฤติเป็นรายๆกันไปว่า
ใครประพฤติอยู่ในกรอบในร่องในรอยเปิดต่อ
ใครประพฤติไม่อยู่ในร่องในรอยตามที่กำหนดก็สั่งปิด
ฉะนั้นตอนนี้ต้องร่วมมือกันครับ
ทั้งฝ่ายผู้ประกอบการเจ้าของร้าน กับฝ่ายลูกค้าที่ไปใช้บริการ
ฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบมากกว่าก็คือฝ่ายสถานประกอบการเจ้าของกิจการ
ลูกค้านั้นเนี่ย เขาก็ อาจจะมีคนดื้อบ้างคนไม่ยอมบ้าง
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามาถึงเวลานี้
ผู้ประกอบการเจ้าของร้านต้องเข้มครับ ต้องเข้ม
บางอย่างที่ยังหละหลวมอยู่เช่นซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย

คนก็ห่างๆกันดีแต่ว่าตอนที่จะไปจ่ายตังค์
ปรากฏว่าก็ยังไปเบียดเบียดยังคิวยังไป ไปใกล้ๆกันอยู่
อันนี้ผู้ที่ดูแลต้องเข้ม
ฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาจะมอนิเตอร์ไว้ก็จะมีคนไปตรวจนะครับ
ถ้าเห็นท่าไม่ดีเขาก็สั่งปิดต่อ
แต่เขาจะสั่งปิดต่อเฉพาะ เป็นร้านร้านไปไม่ได้จะเป็นประเภท
อันนี้ก็อยู่ในระดับรักษาความประพฤติกันอยู่
ตลาดนัดจตุจักร นั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
เพราะว่าปิดไปนานเพิ่งเปิดขึ้นมาเมื่อวันที่เก้าวันที่สิบ

ผู้ประกอบการร้านค้าที่จตุจักรเขามีสมาคมของเขา
เขาก็โทรมาบอกผมว่า ผู้ประกอบการยินดีจะปฏิบัติ อย่างเข้มงวด
แต่ปัญหาก็คือว่า ลูกค้าบางทีก็ดื้อ
บางทีก็ไม่ยอมปฏิบัติตามที่เจ้าของร้านบอก

เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาไม่อยู่
จตุจักรกลายเป็นแหล่งระบาดรอบสองขึ้นมา

ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกอบการจะเข้มแค่ไหน
ผู้ประกอบการจะมีความสามารถที่จะคอยกำชับกำชาลูกค้า
แค่ไหนว่าให้เข้ามาได้กี่คน

เสร็จแล้วต้องหมุนเวียนกันคนนี้ออกคนโน้นเข้า

ถ้าทำกันได้ไม่มีปัญหา
ก็ต้องย้ำตามที่อาจารย์บอกไปนะฮะว่า
ในส่วนของผู้ประกอบการเองก็ต้องเข้มในมาตรการด้วย
ผู้ใช้บริการเองก็ต้องให้ความร่วมมือเข้มในมาตรการด้วย
คือเมื่อวานทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องของห้างสรรพสินค้า
บอกว่าเราอย่าคิดจะไปห้างเพราะหวังจะไปพักผ่อนหรือไปแฮงเอาท์
ใช่เพราะว่าการออกไปห้างเนี่ยมันคือความเสี่ยงทุกครั้ง
เราไม่รู้หรอกว่ามีใครที่เป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยมาเดินเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวแล้วเขามาเดินในห้าง
โอกาสที่จะแพร่เชื้อและเราไปรับเชื้อนี่ก็มีสูงมากเหมือนกัน
เพราะเป็นการย้ำไว้ก่อนนะฮะแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายในเฟส
สองถ้าห้างสรรพสินค้าอยู่ในกลุ่มที่ต้องผ่อนคลายด้วยนะครับ
อย่าให้ประชาชนหวังว่าจะไปพักผ่อนที่นั่น
ถ้าจะไปห้างสรรพสินค้าคือไปซื้อสินค้าที่จำเป็นเท่านั้น
ใช่แล้วก็บอกทางห้างเองด้วยนะว่าห้างเองต้องงดโปรโมชั่นพวกรถแรกแจกแถม
ดึงดูดให้คนไปที่ห้างพวกนี้มันไม่ควรมีโปรโมชั่นแบบนี้ในช่วงนี้
แต่ว่ามีห้างบางห้างนะครับเขาก็เริ่มออกมาตรการมาแล้ว
บอกว่ามีตั้งร้อยมาตรการ มีร้อยมาตรการเลยนะ
ในการที่จะดูแลคนให้ปลอดภัยจากโควิด๑๙
ถ้าเขาเปิดเขาก็ยืนยันออกมาแบบนี้นะฮะ
ฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์เรื่องต่างกันต่อนะครับ

ครับคุณมินครับคุณน้ำแข็งครับขออภัยฮะมีสัญญาณมีปัญหาเล็กน้อย
อยากจะวิเคราะห์ปิดท้ายขีดเส้นใต้ปิดท้ายวันนี้เรื่องเบาๆครับ
ผมอยากให้ท่านผู้ชมคุณน้ำแข็งและคุณมิ้น ดูคลิปนี้ครับ
เป็นภาพนิ่งที่เขาส่งกันมา เป็นภาพที่เรียกว่า ดูแล้วเออมีความสุขและสบายนี่มาเห็นแล้วเห็นไหมครับ
นี่คือทางมะพร้าวครับคุณมิ้นครับ ทางมะพร้าวก็คือกิ่ง ก้านของต้นมะพร้าวที่ปลูกกันมากในเกาะสมุย ภาคใต้ส่วนใหญ่จะมีคำมะพร้าวมาก
ทางมะพร้าวเนี่ย พอได้เวลา มันก็จะหลุดลงมาจากต้นทางใหม่ใบใหม่ก็จะขึ้นมามันก็จะร่วงอย่างนี้เป็นธรรมชาติของมา
ปรากฏว่ามีคนเอาทางมะพร้าวนี่แหละครับ มาทำเป็นศิลปะ ให้ให้คนมาวาดรูปกัน คุณอนงคำจีนเจ้าของตลาดอาร์ตติดเกาะ เขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร เป็นเจ้าของห้องพักบน
ที่เกาะพะงันเนี่ยมันมีทางมะพร้าวเยอะ น่าจะนำมาเป็นวัตถุดิบผลิตชิ้นงานวาดภาพได้ ก็เลยนี่แหละครับไปชักชวนนักท่องเที่ยว ที่เป็นฝรั่ง ที่ติด
เกาะอยู่เพราะว่ายังกลับประเทศไม่ได้
แล้วก็ฝรั่งเหล่านี้ก็เช่าห้องพักอยู่ที่

เอามาหัดวาดภาพบนทางมะพร้าว

เขามีความสุขกับกิจกรรมนี้มาก
ก็ชักชวนกันมามาวาดภาพเยอะแยะ
คุณอนงบอกว่าการร่วมกิจกรรมวาดภาพเนี่ย

แล้วยังแถมยังเลี้ยงอาหารกลางวันให้ฝรั่ง
ที่มาร่วมกิจกรรมวาดภาพด้วย
ทางมะพร้าวที่วาดภาพเสร็จ
เนี่ยฮะก็นำไปวางเรียงเรียงเป็นแถว
ริมถนนปากทางเข้าที่พัก
นักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ก็จะลงมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ละลึก

อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในจอนี่แหละ
เนี่ยฝรั่งคนนี้แหม่มคนนี้กำลังวาดภาพอยู่
คนนี้อีกคนหนึ่ง เรียกว่าเป็นงานศิลป์บนทางมะพร้าว
งานศิลป์บนทางมะพร้าวเอาภาพดีๆมานี้มาฝากให้ฟัง
สุดท้ายขึ้นมาก็จะบอกนิดเดียวครับว่า

อย่าเอาพฤติกรรมของคนที่เห็นแก่ตัวไม่กี่คน
มาทำให้เรื่องดีๆต้องหายไปนะครับ
เพราะว่าคนที่เขาให้ความร่วมมือเขาไปหยิบตาแต่พอกินเนี่ย
มีมากกว่าคนที่ไปโกยมาอย่างนั้น
และต่อให้ไปโกยจริงๆเนี่ยคนให้ต้องคิดว่าเขาเอาไปไหนครับ
เขาเอาไปกิน ที่เขาเอาไปมากหน่อยบ้านเขาอาจจะมีหลายคน
ถ้าเขาเอาไปมากหลายคนเขาได้กินกันหลายคน
เราคนให้ก็อย่าไปคิดอะไรเลยครับ

เพราะว่ามันเป็นจุดบรรจบระหว่างคนที่เหลือเฟือกับคนที่ขาดแคลน
เสียแต่ว่า ไอ้ที่ไป ไปเขย่าประตูเขาไปตะโกนด่าว่าเขาเนี่ย

แต่ผมว่าจากนี้ไปเนี่ย คนค่อยๆเรียนรู้ไป
คนที่ไปทำอย่างนั้นก็จะถูกนำมาประจาน

ฉะนั้นก็ขอออกความเห็นด้วยหนึ่งเสียงว่า
ตู้ปันสุขหรือตู้อะไรทั้งหลายที่ชื่อแบบนี้เนี่ย
ต้องทำต่อครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ